เรื่องความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
ด้วยสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า
อาจจะทำให้โปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย
ไม่ว่าจะเป็นการคัดฟุตบอลโลกเกมอุ่นเครื่อง
รวมไปถึงฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ
มีโอกาสที่อาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปด้วยนะครับ

แต่ก็แน่นอนเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการประกาศที่มีกำหนดไว้ในราชกิจจานุเบกษา
ในเรื่องของโรคติดต่อร้ายแรงนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเนี่ย
เป็นหนึ่งในกีฬาที่มีโอกาสที่จะมีการชุมนุมกันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไปนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ประกาศเลื่อนเกมลีกออกไปแล้วนะครับ
เลื่อนออกไปแข่งขันอีกทีก็คือ สิบแปด เมษายนเลยครับ
ก็จะมีการเลื่อนเกมนี้ออกไปเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้เป็นการสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
ที่ขอความร่วมมือในการงดจัดการแข่งขันกีฬาในช่วงระยะเวลานี้ครับ
รวมไปถึงในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียที่ตามโปรแกรมเนี่ย
จะมีวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเลื่อนออกไปครับ
ทำให้เกมอุ่นเครื่องนัดดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะถูกเลื่อนออกไปเช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่รอประกาศการเลื่อนฟุตบอลโลกอย่างเป็นทางการ
แล้วทางสมาคมก็น่าจะมีประกาศอย่างเป็นทางการในการเลื่อนเกมนี้ออกไปด้วยนะครับ
ครับอีกรายการสำคัญนะครับที่อาจจะถูกเลื่อนไปด้วยนะครับ
นั่นคือการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่ สี่สิบเก้า นะครับ
เดิมทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้วางกำหนดจัดไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคม
อย่างไรก็ตามครับกำหนดการดังกล่าวอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ส่งผลให้ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ
อาจจะไม่ได้กำหนดจัดในเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ
แต่ต้องรอกำหนดที่แน่ชัดว่าจะสามารถจัดแข่งขันได้ในช่วงใด
หรืออาจจะเลื่อนไปเลยนะครับเป็นต้นปี
ซึ่งช่วงเวลาที่แน่นอนต้องรอการสรุปอีกครั้ง
หลังจากที่มีการประกาศเปลี่ยนแปลงโปรแกรมในศึกคัดฟุตบอลโลกนะครับ ครับ
ครับว่าจะย้ายไปช่วงไหนนะครับ แต่ก็มีข่าวดีนิดนึงข่าวดีของนักเตะไทย นะครับตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่ตอนนี้เนี่ยไปเก็บตัวอยู่ ครับ
ล่าสุดเนี่ยสโมสรออกมาเปิดเผยนะครับว่ากูซังยุนครับ
ผู้รักษาประตูของทีมเนี่ยตอนนี้ป่วยด้วยโรคไทรอยด์นะครับทำให้ต้องหยุดซ้อมเป็นเวลา สอง สัปดาห์นะครับ
นั่นก็ทำให้มีโอกาสเหมือนกันที่กวินธรรมสัจจานันท์เนี่ย
ทางทีมแพทย์ของสโมสรเนี่ยก็สังเกตเห็นความผิดปกติของบูซังยุน
ตั้งแต่ที่มีการเก็บตัวที่ประเทศไทยรวมไปถึงตอนเข้าแคมป์ในตอนนี้เนี่ย
กูซองยุนเนี่ยมีระยะการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าที่

แล้วทางสโมสรก็เลยส่งไปตรวจปรากฏว่าพอส่งไปตรวจเนี่ย
พบว่าเป็นโรคไทรอยด์ครับทำให้ต้องรักษาตัวสองสัปดาห์
แล้วสองสัปดาห์หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องไปเรียกความฟิตอีก

นั่นก็เป็นโอกาสที่ดีของกวินธรรมสัจจานันท
ถ้าเกิดว่า นายทวารรายนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะลงสนามได้

ครับเจลีกก็มีการหยุดพักลีกเหมือนกัน
เพื่อหลีกทางให้กับโรคโควิดสิบเก้านะครับ
ก็คาดว่าหลังวันที่สิบห้ามีนาคมนี้ก็คงจะกลับมาทำการแข่งขัน
ถ้าการแพร่ระบาดไม่ ไม่เพิ่มเติมหรือว่าเกิดขึ้นอีกนะครับ